My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ
ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Mitsubishi Pajero Sport.

ไอ้อภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

จริงเหรอ จริง นวดให้หน่อยได้ไหม นวดนวดนวด
ยังไม่หายเจ็บกว่าเดิมอีก

ปวดตับมันทุกข์ใจมากเลยอะ

เสียใจก็ตรงที่แค่พูดตรงใช่ไหมเนี่ย
แล้วทีตอนตัวเองเนี่ยอุตส่าห์ยังไม่พูดตรง
สียใจ ถอ

เรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะว่าคุณมีวิธีบอกแฟนอย่างไร
เพื่อให้เขาลดน้ำหนัก ถ้าไม่กล้านะงั้นเปิดพื้นที่ให้พี่กาวเริ่มก่อนเลย
ในเมื่อไม่กล้าบอกพี่เอตรงๆใช่ไหมในการเขาไม่ดูหรอกอะพูดเลย พี่เอ
ทำไมช่วงนี้ดูบอกว่าดูใหญ่เหมือนช้างน้ำเลยอะ

เราว่าคนอ้วนเขารู้ตัวอยู่แล้วนะว่าเขาอ้วน
แต่แบบแต่เขาก็คิดว่าเออยังไม่มากหรอกเดี๋ยวเขาลดใช่ไหม
แต่ถ้าไปพูดจี้ใจดำมันเหมือนหงุดหงิดอะว่า

เพราะฉะนั้นในว่าทางที่ดี อาจจะต้องพูดอ้อม
แต่ไม่ได้อ้อมจนแบบว่าไม่จริงใจนะ
แบบ เออให้มันดูแบบเออเราว่าแบบ

ถ้าแปลว่าอย่างนี้เจ้าตัวเขาไม่รู้ตัว

ก็อาจจะชวนเขาไปออกกำลังกาย

ก็คงชวนไปฟิตเนสตรงเลยค่ะ

ก็จะให้เขาทานพวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงเขาก็พูดกันตรงเนาะ

แต่ว่าเรื่องพูดตรงชอบความจริงใจเนี่ย

ถ้าไม่สนิทมากมาพูดตรงมากเราก็ไม่ชอบ

มาทำหน้าที่แฟนที่ดี

โดยการช่วยคุณแฟนลดน้ำหนักกันดีกว่า
โอ้โห วิธีที่หนึ่งมีอะไรคะ?

เมื่อกี้กำลังได้ยินจากคนนี้เลยบอก

น้ำหนักเพิ่มจริงจริงเออจริงเพราะว่ามันเป็นความ

นั่นคือซื้อเสื้อผ้าไซส์เล็กลง

โหอย่างนี้กว่าจะใส่ได้อะ

ใช่ก็คือแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจไงว่าฉันจะต้องใส่ชุดนี้ให้ได้
แต่มีอีกอย่างหนึ่งเรื่องกางเกงยีนคุณผู้ชม
เป็นอะไรที่อย่างดาราแบบว่าบางคนที่ทำไมเขาไม่อ้วนเลย

เขาบอกว่าตั้งแต่วัยรุ่นเขายี่สิบห้าจนตอนนี้เขา
เพราะว่าพอเขาสายแล้วพอเขารู้สึกทานข้าวแล้วมันอิ่ม
เขาก็จะหยุดเพราะเขารู้ว่าเนี่ยมันมันกำลังจะแน่นแล้วนะ

จริงนะเพราะว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเล็กกว่าเดิม

ใช่ให้รู้ตัวให้รู้ตัว
เราใส่เสื้อผ้ายืดมากเราก็ทานไปเรื่อยไง
งั้นต่อไปนะคะวิธีที่สามก็คือชวนไปออกกำลังกาย
ใช่ถือว่าเป็นทั้งดีต่อเขาและเราเลยนะ
เพราะกีฬาไปยาพิเศษห้าให้ห้าให้
ว่านี่แต่ถ้าบางทีขี้เกียจเนี่ยนะเราก็ต้องแบบว่าช่วยกันอะ
พอออกกำลังกายเสร็จแล้วมันจะมีแบบหลั่งฮอร์โมนแบบว่า

ไปทำกิจกรรมกับเพื่อนกับแฟนมันก็ถือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันด้วย
ดี ถูกต้อง ชอบมากเลยอะ อุ๊ย ดีจังเลยอะ

ก็ใช่อะสิสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเตาะน้องเขาได้แบบว่า
ต๊อ เออ ต๊ออะ
โอ้โห กระดกลิ้นพอพอพอพอนี่แต่เราก็ชอบนะเราชอบคุยกับเขานะ กระดกลิ้น
เราชอบคนสูงอยู่แล้วด้วยแล้วเขาก็ดูมีเสน่ห์
แต่เขาหล่อขึ้นตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้เขาหล่อขึ้นเยอะมาก
น้องนนท์ใช่เพราะฉะนั้นเราไปพบกับเขาเลยดีกว่ามาในช่วงหน้า
ช่วงหน้า ตอนนี้พักสักครู่นะคะ ไปดื่มน้ำก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับน้องนนท์ค่ะในช่วง
ผู้ชายในฝัน เตาะ